มิ้นเข้ามานั่งรอพวกเรานานหรือยัง เหรอโอเค นักข่าวจริงๆเขาต้องมานั่งอ่านข่าวล่วงหน้ากี่นาทีอะ ไม่นานค่ะไม่นาน เขามานั่งอ่านข่าวเฉย คือจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่อย่างพี่มิวพี่อุ๋ยเนี่ยเขาเข้ามาชั่วโมงนึงค่ะ ไม่เพราะว่าข่าวมันเยอะเพราะมันอ่านตั้งแต่ทุ่มนึงยันสี่ทุ่มเกือบห้า
ต้องอ่านไปชั่วโมงเลย ไม่มีใครเหมือนคุณหรอก
ค่ะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบติดไวเลสให้มันทันเนาะ
โอ้ยจำเป็นพูดคุณกูคุยอยู่ข้างนอกเมื่อกี้

ไม่มิ้นไปไปเที่ยวมาใช่ไหม?

เห็นใส่ชุดใส่ชุดสีส้มนะ
ทุกคนแซวว่าเป็นพศ ใช่

ไม่ลงวันพ่อไงคุณแม่มดอะ

ก็เฉยนะ มันเออมันคือ

แต่เดี๋ยวนี้คือเรารู้ว่าในที่สุดมันก็คือไข้หวัดนกอะ

อย่างที่เขาออกมาบอกกันว่าเอออย่าเพิ่งตื่นตนกอะ

เพราะว่าเอานะตอนนี้เอาข่าวคอนเฟิร์มก่อนแล้วกัน
เพราะเขาบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ข่าวลือออกมาเยอะ

สรุปก็คือนะตอนนี้เจอรายแรกแล้วค่ะ

ไม่ใช่คนไทยเป็นชาวอเมริกันที่เดินทางมาจากประเทศสเปน

ถ้าผลออกมาว่าเป็นลบคุณถึงจะออกไปเที่ยวตามที่ต่างได้
แต่ปรากฏว่าผลเขาออกมาเป็นบวกเลย

เขาก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนในกรุงเทพนะคะ

เขาติดเชื้อแบบไม่มีอาการเป็นชาวอเมริกัน
วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยค่ะ
เขาเดินทางจากอเมริกาไปที่สเปนใช่ไหมคะ
เออจากสเปนมามาที่บ้านเรานี่แหละเป็นชาวอเมริกัน
ฉีดวัคซีนจอนสันแอนจอนสันหนึ่งเข็ม

ปรากฏว่าตรวจที่สเปนแล้วไม่เจอ

ซึ่งทุกวันนี้เพื่อนคนนั้นที่กินข้าวด้วยกัน

จากนั้น๒๙พฤศจิกายนก็บินจากสเปนไปที่ดูไบ
แล้ววันที่ สามสิบ พฤศจิกายนก็บินจากดูไบมาที่กรุงเทพ
แล้วก็เข้ากักตัวที่โรงแรมตามมาตรการ

ใช่ค่ะหนึ่งธันวาคมโรงพยาบาลโทรมาแจ้งเลยว่า
คุณติดโควิดมันมีเชื้อโควิดอยู่แล้วทีนี้สามธันวาคมเขาก็เลยขอส่งเชื้อนี้ไป
มันเจอเรื่องของโอมิครอนแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณหมอสุภกิจสิริลักษณ์ค่ะ เขาเขียนอธิบายค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ
อธิบายง่ายเข้าใจแล้วกันเพราะมันมีเรื่องของแบบ
เขาเรียกว่าอะไรนะคำศัพท์เทคนิคแพทย์อะไรอย่างนี้เยอะ
คือคุณหมอบอกว่า โอกาสที่ นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนนี้
จะเป็นโอมิครอนเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช่แล้วแหละ ก็คือใช่แล้ว
แต่ที่บอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปก็คือว่า
อย่างที่บอกคือเขายังไม่ได้ออกไปไหนในกรุงเทพ
และถามว่าเอ้าแล้วจะตรวจรู้ได้ยังไงว่ามันคือโอมิครอนหรือไม่ใช่

ใช่ค่ะเขาบอกว่าก็คือต้องตรวจอย่างละเอียด
ตอนนี้วิธีการตรวจมีสามแบบด้วยกัน
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไปดูเรื่องของรหัสพันธุกรรมแค่บางส่วน
ใช่ค่ะและถ้าเอาแบบสมบูรณ์เอาให้แน่ใจจริงก็คือตรวจรหัสพันธุกรรมทั้งตัว
อันนี้จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์นะคะ
ซึ่งถ้าดูจากรหัสว่าเออตกลงอันนี้มันใช่โอมิครอนไหม
คือเขาบอกว่าต้องดูว่ามันมีการหายไปของรหัสเดลต้าตัวที่หกสิบเก้า
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องสนใจคำหรอกเพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจหรอก
แต่ว่าทางแพทย์เขาจะดูว่าถ้ามันมีสองอันนี้ร่วมกันในเชื้อนี้
โอกาสที่จะเป็นโอมิครอนเนี่ยก็คือเกือบร้อย
แสดงว่ารหัสพันธุกรรมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เพราะว่าโอมิครอนมันกลายพันธุ์ที่รหัสพันธุกรรมไปทั้งหมด สามสิบสอง จุดไงคะ
ก็ต้องนับไอ้ตัวเลขใช่เขาต้องไปไล่ดูทุกตัว
เพราะว่าถ้าดูแค่ส่วนหนึ่งบางทีมันอาจจะไม่ครบมันอาจจะไปกลายพันธุ์ข้างหลังก็ได้
คือพูดง่ายมันคือโคโรนาไวรัสนี่แหละ
เพียงแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยโคโรนาไวรัสมันมีทั้งหมดตอนนี้

ใช่ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปสายพันธุ์ที่มันกำเนิดที่นู่น
อย่างเช่นที่ของอูฮันเขาก็มีสายพันธุ์ของเขา
อะไรอย่างเงี้ยที่เขา อินเดียก็จะมีเป็นเดลต้าอะไร อินเดียใช่ไหมสายพันธุ์
ต่อให้มันแบบแพร่เร็วแบบติดง่ายแพร่ง่ายก็จริง
แต่ถ้าอาการมันไม่รุนแรงเท่าเดลต้าถือเป็นเรื่องดี
เพราะว่าเวลาที่มันมีเชื้อตัวใหม่มาค่ะเชื้อตัวเก่ามันจะหายไป เออใช่
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเขาเจอเดลต้าอยู่ที่
พอมีสายพันธุ์ใหม่มาปุ๊บอันเก่ามันก็จะหายไป
ถ้าสมมุติว่าโอมิครอนอาการไม่หนักแล้วติดง่าย
มันก็จะทำให้เดลต้าที่อาการหนักหายไป
ใช่มันก็จะเป็นเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ปกติ

คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่ตอนนี้ต้องเฝ้าดูก่อนว่ามันรุนแรงไหม
แล้วคือผลของการติดไอโอมิครอนมันหนักขนาดไหน

เขาพิสูจน์มาจากคนที่แข็งแรงคนหนุ่มใช่ไหม

เฮ้ยสรุปแล้วเขาต้องเรียกว่ายังไง
ไม่ใช่ใหม่แล้วนะ โอมิครอนก็คือมันจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ตอนแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราตั้งตั้งป้อมกันไว้ โอมิครอน โอมิครอน
คือตอนนี้เขายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงแต่เท่าที่เขากำลังเจอกันมาเนี่ย
คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วที่ไปเจอเนี่ยเป็นคนหนุ่ม คนที่คนที่มีอายุที่แบบยังไม่ได้ไม่ได้แก่
เอาพูดง่ายคุณไม่ใช่คนแก่เออแต่ถ้าก็ต้องไปดูไปประเมินก่อนในคนแก่ว่าคนแก่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าได้รับเชื้อโอมิครอนเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะรุนแรงหรือเปล่า
เพราะตอนนี้ที่เขาเจอเนี่ยเจอแต่คนหนุ่ม แล้วเขาหายเร็วก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับภูมิหรือเกี่ยวกับร่างกายหรือเปล่า
ขอไปดูตอนที่ว่าคนที่มีอายุติดก่อน ก็คือยังไว้ใจไม่ได้
ใช่ค่ะก็คือเขาเฝ้าระวังกันอยู่ทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกเขาดูเขาเช็คทุกสัปดาห์
ดูความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้อยู่ทุกสัปดาห์ว่า
สรุปแล้วมันจะติดง่ายหายเร็วอาการน้อยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ถือว่า ไม่ต้องกังวล
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าติดง่ายหายเร็วแต่อาการหนักมากอันนี้ต้องมานั่งดูกันว่าอาจจะต้องมีการปรับมาตรการไหม
อืม นะ อ้าว ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของคลิป Fortuner สุดกลางครับ แบบนั้นค่ะ ใช่
ขับปาดไปปาดมาแล้วชักปืนขู่นะบอกที่แท้เป็นทหารอากาศนะ
ลองไปดูสักนิดหนึ่งนะคลิปนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ดูนะฮะ
คือผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งครับเขาโพสต์คลิปนี้นี่ฮะชักปืนออกมาแบบนี้
เนี่ยฮะ คือเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนแล้วครับ
มีรถกระบะฟอร์จูเนอร์ คันข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ผมก็ขับของผมมาดีๆนะครับ
ก็ขับรถขวางเลนไปมาแล้วชักปืนขู่เหมือนไม่พอใจนะครับ
เหตุไปเกิดขึ้นบริเวณที่ถนนร้อยแปดสายเชียงใหม่จอมทอง
อำเภอจอมทอง เนี่ยนะฮะ
ก็คนที่ขับตามหลังเนี่ยนะครับก็เป็นคนขับรถบรรทุกพืชผลเกษตรนะครับ
ชื่อว่าสุวัสดิ์ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
กำลังเอาของไปส่งที่อำเภอแม่วาง ในช่วงที่กำลังขับแซงรถพ่วง
แล้วก็รถกระบะเนี่ยนะฮะมีฟอร์จูเนอร์ขับไล่หลังมาแล้วก็เปิดไฟไล่
ตัวเขาเองเนี่ยตบเข้าซ้ายนะครับ แต่ต่อมาครับตนเองก็ เข้าไม่ได้
เพราะว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์ขวางพอพ้นถึงระยะ
ก็ถึงยอมหลบให้นะฮะแต่อีกฝ่ายไม่พอใจครับ
ก็ขับรถปาดไปปาดมาแล้วก็ชักปืนขู่ เนี่ยฮะ
เป็นทหารอากาศ อ๋อทหารอากาศ
เมียครับ นี่ต้นสังกัดรู้เรื่องยังคะเนี่ย นี่ไง
ก็คือตำรวจสภจอมทองเนี่ยเขาไปเจอตัวคู่กรณีมานะครับ
ก็เป็นอดีตทหารอากาศที่เกษียณอายุราชการก่อนกำหนด
โดยอ้างว่าปืนที่ใช้เนี่ยเป็นแค่ปืนบีบีกันนะแต่ตำรวจเขาไม่ปักใจเชื่อ
ก็เลยพยายามตรวจสอบกับทางในทะเบียนนะครับว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ยมีปืนเอาไว้ในครอบครองหรือเปล่า
เพราะถือว่าเป็นภัยกับความปลอดภัยของประชาชนด้วยอืมอ่า
จริงปืนปลอมถ้าเอามาขู่คนนี้ผิดกฎหมายนะ

นะอ้าวมีอะไรอีกคุณพระดำ

ได้ยินมาว่ามันจะหนาวถึงวันนี้ป่ะคะ

จะถึงวันที่สิบสองหรือเปล่า

แต่เก้าถึงสิบสองในบริเวณความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างจะแรง

ทำให้มีอุณหภูมิเนี่ยอาจจะสูงขึ้นเนี่ย
วันที่เก้าอะนะฮะหนึ่งถึงสอง
องศาเซลเซียสกับมีหมอกในตอนเช้า
แต่เขาบอกมันก็ยังอากาศเย็นอยู่อะ

แล้วเขาบอกว่าเราได้ยินมาว่าที่กรุงเทพอากาศดี
แต่เหมือนพอกลับมาก็เริ่มเริ่มเริ่มร้อนแล้ว

ซึ่งตอนนี้ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยสิบสององศา
สูงถึงสิบเก้าองศาเนี่ยนะฮะ
บริเวณยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดคือสามถึงสิบสององศานะครับ

ปีนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรู้สึกว่าจะชนะภาคเหนือ

บริเวณยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยหกถึงสิบสามองศาเองนะ
กรุงเทพมหานครเหมือนสวรรค์เลย สิบเก้าถึงยี่สิบสอง

ยิ่งตอนเย็นตอนแบบขนาดเที่ยงยังไม่ร้อนอะใช่ไหมล่ะ

ในกรุงเทพมหานคร หกถึงเก้า มีแนวโน้มจะสูงขึ้นฮะ
เพื่อสุขภาพของประชาชนเนี่ย

ตอนนี้งดเผาขยะก่อนไหม

ในระหว่างวันที่หกถึงเก้าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าเนี่ย

ไม่ใช่ก็ความกดอากาศไงมันต่ำลงปุ๊บ

พอตอนหน้านี้ก็จะเป็นไฟป่า
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแยกให้ น้ำท่วมแล้วจะมาเป็นบวก
อากาศมันเย็นบางคนโอ้หมอกออกไปรับหมอกยาม

สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนเนี่ย
ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพเนี่ย
วันนี้ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบสอง ไมครอนกรัมนะฮะต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย
โดยเกินมาตรฐานนะฮะหนึ่งพื้นที่คือเขตราชกระบัง

ตรงนั้นเขาบอกว่ามันเกินออกมา
นั้นยังไม่ได้เกินมากยังโอเคอยู่เนาะ
ช่วงหน้าทนายดังไม่รับทำคดีลุงพลอย่างที่คุณหนุ่ม

นะฮะเดี๋ยวคุณหนุ่มกลับมาเล่าแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวกลับมา
ไปดูกรณีของ ทนายอนัญชัยชายเดชนะฮะ
ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดโต๊ะแถลงเลยนะครับ

ว่าลุงพลมีความจริงใจขนาดไหน
ที่ลุงพลเองเนี่ยจะมาให้ตัวเองเนี่ยเป็นทนายความให้นะครับ
ปรากฏว่าทางฝั่งของทนายอนัญชัย
แกก็บอกบอกว่าแหมแต่ลุงพลดูแล้ว
และที่สำคัญที่สุดแกบอกว่าลุงพลเองเนี่ยเวลาไปพูดเนี่ยนะ
คือ ลุงพลคนติดต่อแกมา ตอนแรกเลยเนี่ยให้คนอื่นโทรมา
เสร็จลุงพลก็ส่งข้อความมาว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์ผมเลย
หลังจากนั้นมีการคุยกันนะทนายนันชัยก็ถามบอกว่าทำไมต้องเป็นผม
ลุงพลก็บอกว่าเพราะว่าทนายนันชัยเป็นคนแม่นกฎหมายผมต้องการความเป็นธรรม
ตอนแรกทนายอนัญชัยเขาก็หวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะ
เขาก็บอกว่าโอเคผมยังไม่ว่างนะเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน
ก็ผ่านไปเสาร์อาทิตย์ปรากฏว่าแกก็ลงโพสต์ข้อความมา
ก็คือมีกฎสามข้อที่แกลงเอาไว้นะฮะก็คือมีเรื่องของการจริงใจ มีเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
บอกลุงพลไม่เข้าสักข้อ
คือความจริงใจคืออะไรการที่ลุงทางฝั่งของลุงพลติดต่อทนายนันชัยไปเนี่ย
แกบอกว่าจริงๆเอ่ยชื่อเลย เอ่ยชื่อเลยไม่จำเป็นต้องไปนั่งบอกหรอกว่า อ๋ออย่า
ได้ติดต่อทนายดังนู่นนี่เอ่ยชื่อแกเลยบอกเลยบอกว่าติดต่อไปจริง
แต่นอกนั้นลุงพลยังไปพูดอีกบอกว่ามีทนายติดต่อมาหาลุงพลเยอะแยะมากมาย อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับแกก็ไม่ได้ยินมาว่ามีการบริจาคเงินรับบริจาคเงิน
จะต้องมานั่งจ่ายเงินให้ทนายห้าล้านสิบล้านแกบอกแกยังไม่เคย เรียกอะไรเลย

นะ มีลุ้นนะครับคดีนี้ผมพร้อมมากเลย สบายมากเพราะผมมี
การณ์ ผมมีประสบการณ์ชีวิตมากในการทำคดี และผมอยากบอกนาย
เคารพในความเป็นทนาย ให้เกียรติ

ผมยินดีนะครับคุณไม่ต้องหรอก

แต่คุณเนี่ยมีสื่ออยู่ในมือเยอะ

ผมได้มาติดต่อท่านอนัญชัยจริงๆครับ
ความเมตตาจากท่าน ผมทำให้นะ แล้วผมไม่สนใจโซเชียลหรอก ผมไม่แคร์ด้วย
เพราะผมว่าความ บนศาลยุติธรรมผมไม่ได้ว่าความ บนโลกโซเชียล เนี่ย นะครับ ไป ค่ะ
ด้วยใช่ไหม ใช่ลุงพลเองเนี่ยหลังจากที่ฟังทนายนันชัยพูดเรียบร้อยแกก็ออกมา
แล้วก็สวนเลยบอกว่าแหมแกก็ตื่นมาแต่เช้านะขอพรนะไหว้พระ
หวังว่าจะได้ยินสิ่งดีๆข่าวดีๆว่าทนายนันชัยรับทำให้

โดยอ้างเหตุผลว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์บางส่วนออกมาให้ข้อมูลต่างนานา
รวมไปถึงเรื่องของเงินค่าจ้างทนายห้าล้านบาท
แล้วก็มีการตั้งกองทุนเพื่อรับบริจาคค่าทนายซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
ทางฝั่งของลุงพลก็ได้ตั้งคำถามว่า
ก็ยังติดตามชีวิตลุงพลอยู่อะเหรอ
แล้วก็ลุงพลเองก็เนี่ยนะแกก็ออกมา
มีจริงด้วยมิ้นดูกี่ปีแล้วอะ คือลุงพลเนี่ยก็แบบไม่
แกก็ประกาศตรงนั้นนะว่าไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่ไม่รับ

ฝั่งป้าแตนก็บอกพอได้แล้วหยุดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

อืม กี่กล้องกี่ตัวแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เลยค่ะ
นี่แหละแต่ว่าไอ้กรณีที่ว่า ทางฝั่งของทนายนันชัยเนี่ย
มีคนตั้งข้อสังเกตหรือผมเองก็เคยตั้งข้อสังเกตเอ๊ะ
เกี่ยวกับทางทนายตั้มรู้จักกับทนายตั้มไหมรู้จักกับหมอปลาหรือเปล่าอะไร
แล้วกับทนายตั้มกับหมอปลาก็ตอนนี้ก็เหมือนกับ
แยกย้ายกับทางฝั่งของลุงพลไปแล้ว ค่ะ
ชัยแกบอกว่าไม่เกี่ยวเลย เออไม่เกี่ยวคือไม่มีใครมาสั่งแกได้
ต่อให้จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาขอว่าอย่าทำคดีนู่นนี้
แต่ถ้าแกจะทำแกก็ทำอืมแกบอกแบบนั้นอืม

ความจริงใจที่เขาต้องการมันคืออะไรคะ?
คือลักษณะเหมือนกับว่าทางฝั่งของลุงพลควรจะต้องบอกเลยว่าติดต่อทนายอนันต์ชัย

ให้ทนายอนัญชัยช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ลุงพลไม่เคยพูด

มีทนายดังคนนึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไม่รู้เหมือนกัน สวยแม่ ใช่เขา
นายชัยเขาบอกว่าเขาพร้อมอยู่แล้วเขามีรูปสะบัดสะบัดคลุยอยู่
อ่าเขาถ่ายรูปที่แบบเพื่อจะขึ้นให้อะไรอย่างเงี้ย
คือสรุปแค่ว่าที่ไม่รับเพราะว่าลุงพลไม่จริงใจ
สามข้อแล้วก็เรื่องของมีการบริจาค

ไม่มีคนบริจาคเงินมาเหมือนกับว่ามีการประกาศเลยว่าขอเรียกเรียรายเงิน

ซึ่งทนายอนัญชัยก็บอกว่า เขายังไม่เคยเรียกเงินอะไรเลย อ๋อ

ผิดจัญญบันเขาทนายทำแบบนี้ไม่ได้

เป็นตัวเขาเนี่ยนะเขาพยายามบอกบอกให้ฟังว่า
ขนาดคดีบางคดีเนี่ยเขาไม่เคยได้รับเงินเลยเขาก็ทำ

เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือปิดประตูแล้ว

คือมินว่าตั้งแต่ทนายตั้มถอนตัว
คือหลายคนก็คงอาจจะแบบกักในใจแล้วว่า

คนคือทยอยออกกันทีละคน จบกันไม่เราไล่ไม่ต้องทนายตั้งแต่หมอปลา โอ้ตอนแรกหมอปลาขนเธอจำไม่ได้หรอขนโฉนดเนาะ
ฆ่าตัวตายนะ มันบอกกับหมอปลา แล้วลุงพลตอนนั้นน่ะลุงต้องผิดมันจะฆ่าตัวตาย หรืออะไรใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ เออ บอกว่าอะไรนะ ใช่ ตอนนั้นโอ้โหเต็มร้อยอะให้ร้อยห้าสิบอะ อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นคือหมอปลาแบบโอ้รักมากรักมากใช้คำนี้ แต่อยากจะรู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเนาะตรงแบบความแคร็กของของการที่เคย
ร่วมมือกันแล้วอยู่ ไม่มันก็มีเรื่องของที่แบบ
ลุงพลไปบอกว่าหมอปลาแกเอากล้องไปตี ไปตี

อุ๊บไปตอนที่แบบว่ายังออกเพลงออก
เอามาเดินแบบกับหมาอยู่บางกะปิเอาไปร้องเพลง
กเลยงานแรกของลุงพลกับป้าแตนก็คือพี่อู๊บวิริยะ
แล้วมีงานโฆษณาอีกใช่

ไม่หรอกก็คือเบ็ดเสร็จคือมันก็มีสังคมส่วนหนึ่ง
สังคมส่วนหนึ่งก็พูดนะว่าเหมือนแบบเรื่องนี้คือเหมือนกับโดน
เขาเรียกอะไรอะคือเสียเพราะ คนรอบ ข้าง อะไรอย่างเงี้ยคนรอบ ข้างใช่ป่ะ คะอืม
คือผิดแผนว่าคนรอบข้างเขาเรียกว่าอะไรนะ

คนที่เป็นคนที่รักลุงพลอะยูทูบเบอร์หรืออะไรอย่างนี้
บางทีเขาก็ปกป้องใช่ไหมแต่บางทีพอมันปกป้องแล้ว พี่บอกให้นะ
ขนาดเราพูดกันเนี่ยเรื่องลุงพลเนี่ยแม้กระทั่งเราพูดกันว่า
ทนายที่แบบว่าหน้าสื่อเนี่ยคงไม่มีใครรับทำแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทนายหลังสื่อมี

ก็คือแตะเขาไม่ได้แตะไม่ได้

เขาก็จะแบบไม่พอใจ อะไรอย่างเงี้ย
ก็ด่านู่นนี่นั่นหรือบางทีแบบบางคนก็บอกว่า
ให้ผมระวังตัวให้ดีนะอย่าเอาความดีไปด่าคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้
บอกว่าเหมือนกับทำความดีก็อย่าเอาความดีของตัวเองไปด่าคนอื่นเขา
มันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย งง

บางทีก็งงแต่ก็นั่นแหละก็ให้มันเป็นไป
ก็ไม่รู้อะ ก็ก็ก็ดูกันต่อไป
ว่าจะเป็นยังไงวันนี้กี่ปีสามปี

เต็มอยู่หน้าข่าวอะ
อยู่หน้าข่าวที่แบบว่าเรตติ้งชนะละคร

ปีกว่านะข่าวลุงพลเนี่ย
ที่ชนะละครแบบชนะถล่มทลายอะ
ก็ต้องรอดูทนายเนาะเพราะไงต้องมันต้องเจอกันบนชั้นศาลอยู่ดีถูกไหม
ใช่เพราะว่ายังไงคือตอนนี้เพราะว่าเขาฟ้องแล้วไงถูกไหม
แล้วสารก็รับฟ้องเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหา

พี่เนี่ยแหละเป็นคนสัมภาษณ์ลุงพลคนแรกเลย

ในประเทศไทยเลยและในชีวิตลุงพลด้วย

คือวันนั้นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องวันนั้น
อันนี้ฟังไว้เลยนะคนที่มาด่าผมเหมือนกันเนี่ย
คือผมเองเนี่ยจะมาบอกว่าผมเองไปเหมือนแบบ
เห็นต่างแล้วก็แบบไปด่าลุงพลแล้วไม่ใช่

พี่เนี่ยพูดไปตามเนื้อผ้าว่าสิ่งที่มันเกิดคืออะไร

ทนายอนัญชัยเนี่ย ร้อยเอาบาทเดียวนะผมพูดป่ะ

ร้อยบาทเดียวแล้วชาวบอกว่าเอามาก่อนเลยได้ไหม

ผมก็บอกเลยว่าไม่มีทาง ยังไงก็ไม่ทำ
คือทนายนัญชัยเนี่ยเขาเป็นคนชัดเจน
ข้อเท็จจริงมันต้องชัดเจนอะไรอย่างนี้

แล้วก็ในมุมลุงพลเองอะผมเองก็เคยสัมภาษณ์เขา

แล้วทีนี้แกต้องเอาศพน้องชมพู่เนี่ยมาชนะสูตร

เพราะว่าไอ้รอบสองที่มาเนี่ยตอนที่แกมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาด้วยนะตอนแรก

เขาก็บอกว่าพอดีลุงพลแกแบบนอนอยู่ตรงนั้น
เสร็จก็นั่งสัมภาษณ์ในรายการแกก็พูดนู่นก็เล่าก็คุยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนหลังเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่เขาชนะสูตร
แล้วเขาบอกเลยว่า ครั้งที่สองนะ
น้องมีร่องรอยมีบาดแผลที่อวัยวะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับลุงพลแกก็ร้องไห้เลย

ทำไมพี่ถึงมาพูดเรื่องนี้
ในรายการให้กับทางญาติน้องชมพู่เขาได้ยิน
คือเหมือนทำร้ายจิตใจญาติ
ใจญาติที่แบบเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
จริงมันเป็นการต้องการระหว่างพี่กับลุงพลอยู่แล้ว
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้รับผลเนี่ยก็ให้บอกเลยนะ

พี่พี่ก็โอเคพี่ก็บอกว่าเออผลมาแล้วนะครับ

เพราะเขาชนสูตรรอบแรกมาแล้วอันนี้ก็พามาชนสูตรรอบสอง
แล้วเขาต้องการที่จะรู้ว่าผลมันคืออะไร
พี่ก็เลยบอกไปในรายการว่าผลมาแล้วเป็นอย่างนี้
ก็บอกให้คุณผู้ชมทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยรับทราบเหมือนกัน
แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ไปพูดอย่างนี้ต่อหน้า

แต่ทีนี้พี่ก็เลยมานั่งถามว่าร้องไห้ทำไม
เขาบอกที่เขาร้องเพราะเขาดีใจ
เขาดีใจว่ามันมีร่องรอยของบาดแผลที่อวัยวะเพศ
เพราะมันเป็นอย่างที่เขาคิดหรือแม่น้องคิดว่าอาจจะมีการไปล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้
เขารู้สึกว่าน้ำตาแบบเหมือนกับในสิ่งที่เขาคิดไม่ผิด
เขาก็เลยแบบรู้สึก ดีใจว่าเฮ้ยมัน มัน เป็นแบบ นั้น เออเขาคิดถูกแล้วอะไรอย่างนั้น เขา คิด ถูกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ เหมือนกับไม่มีร่องรอย

มาอัดดิ ว่าร้องไห้ทำไม

เพราะว่าคนคิดว่าพี่หนุ่มไปขยี้ทำให้เขาร้องไห้ถูกไหม

คือด้วยความที่หน้าจอคนคนเห็นแค่หน้าจอ

ไอ้ที่ว่าตาตาหลานตายอะ

แล้วก็คือญาติของฝ่ายแม่

เขาก็หาว่าผมไปปั่นให้เขามีปัญหากัน

เป็นแบบแรปห่อทองราคาชิ้นละ สามหมื่น

นี่คือดราม่าล่าสุดที่บินออกมาแล้วแบบ

คูณแล้วเท่าไหร่ไม่ตกเลข สี่สี่สี่สิบห้า ใช่

ซึ่งเขาก็บอกว่าหูแพงอะไรขนาดนี้

นายมาเม็ดออกมาบอกว่าผมขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหม

ราคาอาหารที่จ่ายไปขอยืนยันอันดับแรกก่อนเลยว่า
คุ้มค่าให้ดูชิ้นเนื้อสเต็กก่อน

แล้วมีการแบบห่อทองคำห่อทองคำเปรย์

ต้องทำให้ทุกคน นี่ไงก็จะเป็นอย่างนี้ไง

โดยที่ไม่ต้องเอาไปชั่งคือตัดฟึ๊บสองร้อยกรัม คือเขาก็เป็นเชฟที่เก่งนั่นแหละ
แต่ว่าทีนี้คนเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปไหมชิ้นเนื้อแบบสเต็กสามหมื่นแปดต้องกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้จัดการเลยบอกว่าเอาจริงไหมคนกินเขาไม่บ่นแต่คนบ่นไม่ได้กิน

แล้วเขาก็บอกเลยว่าอาหารอะ

เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ขายเกินจริงแต่คือก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่าออกมาเยอะว่า

โค้กอะค่ะโค้กกระป๋องหนึ่งอะ ห้า ร้อยบาท ห้า ร้อย
โค้กกระป๋องหนึ่งห้าร้อยบาทเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งสี่พันสี่ร้อยบาทอย่างเงี้ย
เขาก็เลยบอกว่าแบบฉันต้องฉันต้องรวยขนาดไหนฉันถึงจะไปกินที่นี่ได้มันเกิน
แล้วเขาก็แบบว่าทำโต๊ะต่อโต๊ะไงคุณแม่ เขาก็ต้องมาโชว์ทุก
คือเหมือนกับว่าการบริการมันไม่ได้แบบหูหรูหลาขนาดราคาที่จ่าย
โอเคอาหารอาจจะดีจริงแต่พนักงานดูแบบเก๋กังดูเสิร์ฟงงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่า
ผู้จัดการเขาออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้ขายแพง

อันนี้ที่เขาบอกว่าแบบเนี่ยทำไมพนักงานดูเก้กัง
แบบนี่ฉันจ่ายราคานี้เพื่อมากินจริงเหรอ
หลายคนถึงขั้นบอกเลยว่าอย่ามาเสียเวลาที่ร้านนี้เลย

เพราะว่าอย่างน้อยไปดูการแต่งตัวแล้ว

ใช่เขาก็ ไปเสพอะ ไม่ เขาไม่อยู่

คลิปที่เขารีวิวว่าพนักงานดูเก้กัง
แบบนี่ฉันมาร้านราคาแบบหรูขนาดนี้
แต่พนักงานทำไมดูไม่เชี่ยวชาญดูแบบงง

ไปแล้วไม่คุ้มกับการที่ต้องมาได้บริการเสิร์ฟแบบนี้

เหมือนกันนะ ทำไง เออ
มันเป็นท่าที่แบบดังทั่วโลกไปเลยจริงเนาะ
ใช่คือต้องบอกว่าตั้งแต่ดูแลการทำอาหาร

วันก่อนมันมีข่าวออกมาอันหนึ่ง

เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่

อย่างลองเออลองลองลองเสิร์ชดู ไม่

ขายก๋วยเตี๋ยวเวียดนามงานเข้าถูกตำรวจเรียกตัว

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยววัยสามสิบแปดปี
เวียดนามคือถ่ายคลิปตัวเองเรียนแบบท่าหั่นเนื้อกับโรยเกลือที่เป็นเอกลักษณ์ของซอลเบย์

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยรัฐมนตรีความมั่นคงของเวียดนามอะ

ใช่ใช่เริ่มจากที่เริ่มจากที่รัฐมนตรีความมั่นคงไปกินร้านนี้
ประชุมที่อังกฤษแล้วเขาไปกินร้านนี้เหมือนกับไปล้อเลียนเขา
ใช่คือจริงตอนที่รัฐมนตรีไปกิน
เวียดนามไม่พอใจอยู่แล้วเพราะรู้ว่าราคามันแพง
เขาบอกว่าคุณไปคุณไปดูงานแล้วคุณเอาเงินที่ไหนไปกิน

เพราะว่ารัฐมนตรีต้องไปกินอะไรแพงขนาดนั้นเลยเหรอ

ราคานี่สูงกว่าเงินเดือนรัฐมนตรีอีก
เขาบอกตั้งใจจะทำสนุกสนานโฆษณาร้านแต่กลายเป็นว่าโดนล้อเลียน
ก็เลยอ๋อแต่ประเด็นคือเขาเคยโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเวียดนาม

เพราะว่านี่เป็นประเด็นใหญ่ของเขาอยู่
น่าจะโพสต์ล้อเลียนในช่วงจังหวะเดียวกันกับที่มีดราม่ารัฐมนตรีความมั่นคง

มินว่าอร่อยคือมินเชื่อว่าอร่อย
ก็ถ้ามีอันจะจ่ายเงินไปทานก็ทาน
แล้วก็โดยเฉพาะการตัดเนื้อเนี่ยเท่าไหร่คุณสั่งอะไรเพราะมันจะชั่งเป็นกรัมใช่ไหม

เฉือนแป๊บเดียวได้น้ำหนักเป๊ะเลย
คือเขาก็คงไม่ได้ดังแค่ท่าโรยเกลืออย่างเดียว

อืมหลายคนก็อยากลอง

ลุงหนวดลุงหนวดลุงหนวดอืมลุงหนวด

อไม่เคยกินสเต็กลุงหนวด น้ำซอสไอ้ไอ้ไอ้

มันจะมีน้ำราดที่เป็น เหลืองๆอะ เออ

แล้วก็เวลากินเนี่ยพี่จะเอามาผสมกับซอสมะเขือเทศ
คือถ้าเกิดคุณอยากจะทำเองผมแนะนำ
คุณเอาไอ้พวกมายองเนสนะ
แล้วก็เอาจดจดจดนะ

เอาผงกะหรี่เนี่ยใส่ไปในมายองเนส

แล้วคุณก็ไปเอาซอสมะเขือเทศ

คืออ๋อคือรู้เลยว่าต้องมีผงกะหรี่

กินสเต็ก อ่าที่หนึ่งที่อยู่ที่เชียงรายอะ ตั้งแต่สมัยแบบยี่สิบสามสิบปีแล้วอะแล้วเขาใช้สูตร
เนี้ยทำให้พี่กินแล้วพอพี่มากินอันเนี้ยเฮ้ยมันใช่อะไรเงี้ยมัน
เหมือนเลย เออแต่เราข้างข้างทางก็คนกินตลอด เออแต่ สา สาขาเยอะมาก ตอน นี้มันมีสาขาแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะเมื่อก่อนเขาก็แบบว่าเป็นเป็นลูกจ้างของสิบสามเหรียญ เยอะเยอะ
ตอนนี้สิบสามเหรียญยังมีอยู่ป่ะ ไม่ ไม่อยู่แล้วนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะสิบสาม
ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะสาขาล่าสุดที่เห็นคือ
เรียบด่วนรามอินทามั้งคุณแม่คนเยอะมากเลยใช่ป่ะ
เหมือนกุ้งอบอร่อยอะ อ่า
อบอร่อยตอนนี้มีกี่สาขาแล้วล่ะ อบอร่อยพี่ก็ชอบกิน
เอออบอร่อย อันนี้ก็คือเวลาอาหารเย็นแหละเนาะหิวแล้ว
ไอจีคุณแม่ไงอาหารเยอะมาก
โอเคพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
นิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยหอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ อ้าว
ไปดูอีกเรื่องนะฮะเขาบอกว่าขายแบบโคตรจริงใจนะครับ
ที่ดินเกาะสมุยพาไปดูจะจะแปลงไหนน้ำท่วมไม่ท่วมแบบสมจริง
อ่าลองไปดูภาพเขาซะหน่อย มายังอ่านี่นะ
ดีแม็กไม่ไป เขาจะ ต้องดูว่าตรง ไหนที่แบบ ตอนนี้ ดีแม็กกำลังลุย น้ำอยู่ดีแม็ก กำลังลุย
คือบอกใครอยากจะดูการรีวิวนี่ถือโฉนดเอาไว้
เนี่ยนะฮะในโลกออนไลน์ครับมีการแชร์คลิปของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะ
ยืนถือโฉนดที่ดินอยู่ในน้ำที่กำลังท่วม โดยระบุข้อความว่าขายธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำ
คิดจะซื้อที่ต้องมาดูช่วงนี้ครับยินดีบริการจะซื้อหรือจะขายเกาะสมุยหมายเลข
ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่นะครับ โดยในคลิปเนี่ย
ชายคนดังกล่าวครับก็พูดทำนองว่าท่านใดเนี่ยต้องการที่ดินมาดูช่วงนี้
ช่วงที่ ฝนตก ทุกวันจะได้รู้ว่า แปลงไหน ท่วมบ้าง แปลงไหนไม่ท่วม มาดูช่วงนี้นะครับ ช่วง ที่ฝน ตกทุก วันนะครับ
โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลังจากพูดเสร็จฮะ
คลิปก็ตัดไปแล้วปรากฏ ภาพ ชายคนดังกล่าวลอยไปกับน้ำว่ะ อืม เดี๋ยวมาดู ช่วงนี้ ไว้
แต่มือยังถือโฉนดอยู่เธอดูสิ คือยังไงอะต้องเข้าใจว่าอะไร
อะ ต้องเข้าใจว่าอะไร ท่วมจริงไง ท่วมจริงไม่ได้ แต่เขาดูรอย เออ
เขาเป็นคนขายที่ดินเหรอเขาเป็นเจ้าเหมือนเหมือนเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครอยากจะมาซื้อก็มาซื้อแล้วใครอยากจะมาซื้อก็มาซื้อ
อยากจะรู้ว่าตรงไหนน้ำ จะได้รู้ตรงไหนท่วมไม่ท่วมใช่ไหม
ใช่ก็ขอให้มาตอนน้ำฝน เขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันตกเออน้ำท่วมมันเยอะ
อืม สวัสดีครับท่านใดสนใจที่ดินในเกาะสมุย
ช่วงนี้มาดูได้เลยนะครับ เพราะฝนตกเราจะได้รู้นะครับว่าแปลงไหน
เราอยากแสดงความจริงใจให้ลูกค้านะครับว่ามาซื้อที่กับผมไม่ผิดหวังแน่ครับ
ว่าตรงไหนน้ำท่วมหรือว่าตรงไหนน้ำไม่ท่วม
จะได้พาไปดูจะจะได้เห็นเห็นครับ ครับผม เอ่อทำธุรกิจ ขายที่ดินมานาน
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับขายที่ดินครับผม ครับจากกระแสที่ออกไปเนี่ย
ได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหน มีโทรศัพท์เข้ามาวันหนึ่งประมาณสิบกว่าสายยี่สิบ
เลยครับช่วงนี้ตั้งแต่ผมเอาคลิปออกไปนะครับ ครับผม ครับ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย
นอกจากเขตนี้แล้วแปลงอื่นที่อื่นเนี่ยเราก็มีการไลฟ์แบบนี้ไหม อ่า
ไลฟ์เป็นบางแปลงครับแปลงแปลงไหนที่ว่าสวยหรือว่าเราไม่ต้องถมที่
ก็ไม่ต้องไลฟ์นะครับแปลงไหนที่ว่าถมที่หรือว่าน้ำท่วม
หรือว่าน้ำติดกับลำคลองลำอะไรเราทำวีโอไปให้ลูกค้าดูนะครับ
ว่าที่มันอยู่แบบนี้นะครับ อ๋อนี่เป็นการรีวิวว่าตรงไหนที่แบบว่าติดลำคลองแล้วน้ำมันจะท่งจะท่วม
ก็ดีนะไม่จริงใจนะ ตัดสินใจง่ายเผื่อบางคนอยากได้ที่ที่แบบน้ำเยอะ
ก็จะได้ซื้อไงไม่เผื่อบางคนไม่ได้อยากได้ที่ไปซื้อบ้าน
บึงการคุณแม่ล่ะท่วม ท่วมทีละสามเมตรไงเธอ ว้ายสามเมตรเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
สามเมตรเนี่ยไม่ได้ลึกสามเมตรนะท่วมไปบนที่เนี่ยลึกเข้าไปสามเมตร
เข้าใจไหม คือสมมุติอันเนี้ยเป็นที่ดินของมดดำ ที่เหลือคือ ค่ะ
อันนี้คือน้ำโขงใช่ไหมฮะที่ก็บอกสามเมตรหลายคนจะคิดว่า
ท่วมสามเมตรสูงอย่างนี้ไม่ใช่มันท่วมไปที่ฝั่งเขาเนี่ยสามเมตร เข้ามา
แม่น้ำสงครามอะแต่ก็อยู่ที่ว่าเราเราจะถมหรือเปล่าถ้าถมก็โอเค
แต่ก็คือมันแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้ มันไม่ซ้อเหรอคะถ้าถม น้ำมันจะไม่ท่วมได้ยังไงอะ
ผู้ชายลักไม้ไปต้องโอ้โห คือมันไม่ถึงตรงนั้นเว้ยมันหมายถึงตรงริมคลอง
ตรงนั้นคือสาเหตุเหรอ ตรงแบบว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าแม่น้ำศรีสงครามอะ
ไปไม่เป็นแล้ว เมื่อก่อนมีต้นไม้เยอะมันก็ช่วยซึมซับ
มาช่วยกันการชะล้างหน้าดินถูกป่ะเป็นแบบเป็นพันไล่เลยนะ

อยากให้พ่อตบปากไงพูดจริง
ทำไมรุนแรงจังอะวันนี้ แล้วเขาฟังเนี่ย
แล้วก็แบบว่าเขาฟังแล้วเขาโกรธด้วยนะเว้ย

ป๋าเป็นถึงรองประธานสภาเนี่ย

เป็นไรหรอกลูกรักเพราะว่าหน้าเทศกาลก็ไปกอดไปหอมก็ได้ละ เออ

ต้องไปอะมะมีพ่ออยู่คนเดียวย่าก็ตายแล้วจะไปกอดใครล่ะ

ปู่ก็ตายแล้วย่าก็ตายแล้วจะอยู่กับใครอะ

มาหวยใต้ดินดีกว่าค่ะ

ที่แบบโดนเจ้ามือหวยใต้ดินเบี้ยว

มีชาวบ้านที่บุรีรำเนี่ยถูกหวยใต้ดิน

วันนี้คุณหนุ่มคุณเป็นคนสัมภาษณ์ป่ะ เธอไปนี่ไง ใช่

สิมันคือยังไง เล่าหน่อยเอาเรื่องของเรื่องเดี๋ยวก่อน
ฟังพี่หนุ่มก็คือว่าปรากฏว่าไปซื้อกับภรรยาพ่วงกับนี่ ห้าร้อยแล้วเขาถูกหกแสนสอง แต่โดน ห้าร้อย เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง

กับภรรยาของรองภูมิกับคนหนึ่ง
แล้วเลขที่แกซื้อเนี่ยเจ็ดหกหนึ่งพันคูณพัน

เสร็จแล้วไม่พอนะเพื่อนแกฝากซื้ออีกเนี่ยห้าร้อยคูณห้า

ข้างล่างหนึ่งหกหกหนึ่งอีกฮะ

อันนี้คือผมพูดพูดเนี่ยไม่ได้ให้ทุกคนไปเล่นนะ

เป็นความรู้เป็นอุทาหรณ์เป็นกรณีศึกษา

อย่างนี้คือห้าร้อยเมื่อกี้นี้ถูกแค่โต๊ด

คูณร้อย ห้าร้อยร้อยยังได้แสนหนึ่ง

อะเดี๋ยวร้อยหนึ่งแสน ร้อยได้หมื่นร้อยได้แสนหนึ่ง

เหรอไม่ค่ะก็คือบาทได้ร้อย

เขาแทงห้าร้อยอะ ก็ ก็จะห้าหมื่นไง

ห้าหมื่น แต่ถ้าเกิดเต็งอะถึงจะได้เยอะ ห้าหมื่นอ๋อห้าหมื่น

บาทละหกร้อย บาทละหกร้อยหรือห้าร้อย บาทหนึ่งได้
แล้วแต่ว่าว่าเขาจะหักหรือเปล่า

ความจำดีเป็นคนความจำดี

รู้จักกับเขาใหม่มิ้นคุยกับเขาให้เต็มที่
คือพี่จะกดโทรศัพท์แล้วทำเป็นหูไม่ได้ยิน
คือสิ่งที่เขาดีประพฤติดีประพฤติชอบประพฤติไม่ชั่วเนี่ย

ไม่พอเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณลุงท่านนั้นน่ะ
แกถูกเลขรางวัลแล้วก็คนที่ฝากด้วย
ทั้งหมดหกแสนกว่าบาท หกแสนสองหมื่นห้าพันบาท

ทางฝั่งของคนที่รับเนี่ยก็คือเป็นคุณนายของรองภูมิกับ

ไม่จ่ายตังค์ก็เรียกไปเคลียร์โดยการที่มีรองภูมิกับเนี่ยมานั่งอยู่ด้วย

แกไปขอยืมเงินเพื่อนบ้านมาหมื่นนึงไปเลี้ยงฉลองด้วยซ้ำ โอ้ย
เป็นหนี้ไปอีกหนึ่งหมื่นอีกไม่มีเงินไปจ่ายอีก
แล้วแล้วถามว่าแกซื้อกับทางฝั่งของภรรยารองเนี่ยมานานหรือยัง

ลูกค้าประจำซื้อมาสามปีแล้ว
แล้วปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวออกไป
ลูกชายของทางฝั่งของของคุณลูกชายของคุณนายคนนี้
ก็มาโวยวายแกว่าเนี่ยเดี๋ยวมึงไปเปิดแบบเนี้ย
มึงระวังนะเงินก็ไม่ได้มึงจะโดนอย่างอื่นด้วย
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยเปิดเข้าไปมากกว่านั้นอีก
ว่าแกบอกเลยบอกว่าผมก็ถามบอกเอ๊ะขอโทษนะ

ก็ลูกชายก็แหละ อ้าวแล้วเวลาที่แบบเอาเอาเอาเงินไปจ่าย
ลุงเสียเอาเงินไปจ่ายจ่ายให้ใครก็จ่ายให้ลูกชายเขาแหละ บอกฝากค่าหวยไปให้แม่หน่อยแล้ว ลูกชายเป็นอะไรรู้ไหม เป็นตำรวจ ก็นี่ ไง โอ้ยเป็นอะไรคะว้าย ธุรกิจครอบครัวเห รอ อันนี้ ธุรกิจครอบครัวแล้วนะอ๋อลูกชายก็เป็น ตำรวจ โอ้โล นี่ไงฉันจะจ่าย
ลองไปฟังคลิปสักนิดนึงได้ไหมคุณหนุ่ม
เชิญครับไม่ต้องบอกข้างในฮะ จ้าเอออ่าจังสันเด้อเจ้า
หนูบอกเจ้าตรงๆแล้วเจ้ามือหนี ไปตัวเจ้าบ่ เออนั่นแหละ เจ้ามือหนีแต่ว่าผมกับเจ้าติดตามให้ผม แต่ว่าบัตรเลยว่า ให้เสียผมผมติดตามก็อ่าต้อง เออ
คุณนายกองแล้วก็คุณนายกองก็ บอกว่า
มาปุ๊บ อ่า เออ
ลุงหมาย อันฉันสิให้พรมาได้
สี่แสน บาทนี้เอามันเงิน หลายใครจะไปให้
ได้เงินเจ็ดเจ็ดแสนแล้วก็ไปเอาหมูส่วนเหลือ
ต้องผ่อนผันเด้ เจ้าฟัง

ฟัง ถ้าข่อยซื้อเจ้า ข่อยถือเจ้าสิหาไม่ข่อยคือเจ้าบ่บอก อ่า คอยเรียนเรียนหากันพ่อรับผิดชอบไม่เจ้าทำธุรกิจแบบนี้เดียว แม่นมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเล่นแนวเนี่ย เขาต้องเสียสละ แม่นมีรถก็ขายรถ อันเฮ็ดแนวนี้มันต้องเสียสละ ถ้าเขาถือ
งง คุณจะไม่จ่ายลุง ต้องเสียสละนะ ลุง

แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรอะ หญิง

ก็นั่นไงแต่จริงแล้วคนรับหน้าสื่อคือคุณนาย
เขาบอกเลยว่าเขาเลิกกับคุณนายไปนานแล้ว

หย่ากันไปแล้วไม่เกี่ยวแล้ว เออ หงายการ์ดเลิกกันอย่างเงี้ยเหรอคะ

ผมรู้แถวบ้านเขาก็รู้ว่ายังอยู่ด้วยกัน

สามีเป็นตำรวจแล้วลูกก็เป็นตำรวจด้วย ลูกก็เป็น ตำรวจ
แล้วลูกไปรับเงินหวยไปให้แม่

ไม่ได้สิ จับตัวเอง คือคือเรื่องนี้ลุงเองอะก็มีส่วนผิด
ก็ต้อง ว่าไปตามความผิดเออไปซื้อหวย ใต้ดิน แต่เจ้ามืออะถ้าเกิดว่ามูลค่าของเงินเนี่ย ซื้อหวยใต้ดินอ่า ใช่
มันเยอะเนี่ยมันเข้าข่ายพฤติกรรมการฟอกเงินได้เหมือนกัน

ไม่หมายความว่าการรับ เงินน่ะถ้ามันพิสูจน์ ได้อะถ้าหลายๆเจ้ามีเงินหมุนเวียนอะไร หลายๆ เจ้าไงแม่

เออก็ถูกสิบล้านนะเจ้ามือต้องหนีไงแม่
แต่อันนี้คุณนายก็บอกว่าเขาไม่ได้รับ
เออพี่หนุ่มได้คุยกับคุณนายใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าเอาจริงนะมันอยู่คู่กับคนไทยมานะ
บุรีรำเนี่ยซื้อขายกันปกติยิ่งเดี๋ยวนี้มีไลน์โอ้สะดวกมาก

เอาเลขนี้เท่านี้เท่านี้เสร็จปุ๊บแล้วก็โอนออนไลน์เลย
และทุกคนด้วยนะทุกสาขาอาชีพ
เนอะแต่เอามาเอามาบนดินแล้วก็ติดเลือก ถูกเอามาบนดินก็จบแล้ว ปกติซื้อ
ก็จ่ายเงินได้เงินตามปกติแต่ว่ามันจะมี
สามตัวใช่ไหมไอ้โดมมึงเคยซื้อป่ะ ใช่ไหม อ๋อสมัยนายกทักษิณมี

ก็เป็นนโยบายที่เขาที่เขาชูขึ้นมาเรื่องที่ว่าเขาจะเอาหวยบนดินแล้วก็การทำงานถูกกฎหมาย
ไม่แต่งวดนึงมันเยอะมาก คือได้ได้ได้ไปเยอะ
ตอนนั้นน่ะเจ้ามือเจ้ามือเดือดมากนะใช่ก็คือหายรายได้เขาหายกันไปเยอะ
เพราะว่าพอมาขึ้นบนดินแล้วอะไรต่างอยู่ใต้ดินมันก็ขึ้นมาเป็นบน
เหมือนกับทุกวันนี้เราอ่านข่าวอาชญากรรมอะก็อย่างที่บอกไงคุณหนุ่มอ่านทุกวัน
ใช่ไหมเมื่อก่อนเราเด็กเราลองย้อนกลับไปนะเราย้อนกลับไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว
นี้มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็ต้องดูกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงมัน

แล้วพี่หนุ่มก็เล่นกับเขาด้วยเหรอคะ ไม่เล่นพี่ไม่ได้แต่ว่าเขาสอนพี่เนี่ยเธอก็ไปสมัครนี่สิแล้วก็ให้ไอ้รุจสมัครให้ เอ้า แล้วจะเล่าทำไมก่อนเว้ย มึงจะเล่าทำไมพี่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปยอมรับสิ
ไม่ใช่มันจะเล่าฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าคาซิโนออนไลน์เป็นยังไง
ทุกวันนี้คุณเล่นเฟซบุ๊กมันก็โฆษณามันทำอะไรก็โฆษณาอีผีอีเวฟ
อีนรกกูขอให้เจ้าภาพกระถิ่นมึงเยอะๆอีหนุ่มอีผี
ไม่มีอะไรจะพูดเหรอมันเกี่ยวอะไรก่อน

แม่พูดกับกล้องมานี่เป็นนี่นะคือไม่ได้เล่นแล้ว

คือคุณผู้ชมชอบบอกว่า

ชอบดูเพราะว่าชอบเห็นเขาแว้งกันแล้วสนุกดี
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในสคริปต์ไหมคะ
แล้วสคริปต์ไหมล่ะหนูนั่งอยู่หนูสคริปต์ไหมล่ะหนู

กูนั่งอยู่ดีแล้วกูโดนแว้งสคริปต์ไหม
นั่งอยู่กำลังจะอ่านข่าวงูอะ
งูที่มันมีเขี้ยวแล้วมันจะกัดคนอะ
ไม่ใช่งูที่แบบแว้งกัดปั๊บอย่างนี้มันไม่ใช่

หลังจากนี้ไงคุณแม่ตกเป็นเหยื่อคุณแม่ต้องบอกว่าไม่ได้เล่น
เออไม่ได้เล่นเมื่อกี้คือการแสดงทั้งหมดนะครับ
ตุ๊กตาทอง ผมหัวเราะก็ไม่ได้

ชวนช็อกขอให้หนุ่มโดนอย่างนี้สักวันหนึ่งเถอะเธอจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เวียดนาม ไหนอะ นั่นไงวงกลมๆน่ะ ดูนะ อ๋อก็จะเห็นว่ามีชา
รายหนึ่ง
หนุ่มงูมันยังไม่ได้ออกมาเธอตื่นเต้นอะไร
ออกอะไรแล้วกัดแขนอยู่งั้นน่ะ
คุณไม่เห็นเหรอ
คุณจะบ้าเหรองูยังไม่ออกมามันกัดแขนเขาอยู่นั่นน่ะ
จังหวะซิตคอมมากเลยอะ

ซึ่งงูตัวใหญ่มากอยู่ภายในกล่องเนี่ยนะ
ชูคอนะลอดปากกองออกมาปุ๊บ

ไม่ใช่แขนหนุ่มขัดที่หน้าเว้ย

งับเข้าหน้าเลย มายังไงน่ะ กัดที่หน้า โอ้โหตายแล้วเวรกรรมหนีเลยอะ ก็พยายามจะสะบัดให้งูแบบไม่ให้แม่มัน

วิ่งไปไปตามคนมาช่วย โอ้โห แล้วมันมันไม่มันไม่ ออกมากลัวเลยอะ
มันกัดดูดิ ดูดินี่ไปเอาอะไรมาเนี่ย
ผ้าเอาเสื้อมา เออมาทำไมอะ ซับเลือดเหรอหรือเปล่าหรือยังไง มันเป็นงูหลามซึ่งโชคดีตรงที่มันไม่มีพิษ อุ้ยแต่ว่างู
หลามอะเขี้ยวมันแข็งแรงไงครับ ถูกอันนี้ก็นี่เขี้ยวมันฝัง
เข้าไปข้างในเลย ไปกินศพกินอะไรอย่างงี้นะ มันสกปรกมากนะเยี่ยวมัน ไม่มันมีเชื้อมีอะไรอย่างเงี้ย เชื้อโรค เชื้อโรคเชื้อโรค ใช้เชื้อแบค
ทีจะช่วยย่อยไงคุณแม่กินนี่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคลายแล้วไงเอาเหมือนเอาผ้าเอาผ้าไปปิดตามมันเหรอหรืออะไร ไม่มินว่า
น่าจะไปง้างปากป่ะคะ ต้องง้าง ต้องง้างปากมันน่ะสิ แต่เคี้ยวออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวเบลอ ใครส่งมาก่อนดีกว่า เออ คือคือหลง
นั่นไงนั่นไง โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มันอยู่ใน
ล่องได้ไงเขาเลี้ยงเขาซื้องูเหรอ เขาซื้อมาเหรอวะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกที เอาลองดูนะว่าดำเนี่ยลองคุณดูชัดๆนะมึงแดงๆคุณไปดูตรงไหนวะคุณไปดูหมาหรือเปล่า เมื่อกี้

คงตกใจด้วยอะมันก็แบบไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงเปิดมาปุ๊บมันก็งับก่อนเลย ตกลงมามาไงคะงู ไม่รู้ใครส่งมาอย่างเงี้ย
จะเป็นงูของเขาก็ได้แล้วก็แบบว่าจับมาหรืออะไรหรือเปล่า
หรือจะเปิดอะไรหรือเปล่าแต่พอเปิดมันพุ่งหัวขึ้นมาเลยเนอะ อืมระวัง
นะหนุ่ม ซึ่งก็บอกว่ากลัวสรุปแล้วคลิปเนี้ยมันเป็นไวรัลที่คนดูแบบเยอะมากแต่คนก็ถามว่าเฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นอะไรด้วยความ พี่หนุ่มเลี้ยงงูไหมคะ

จงอางตายเลย แต่อันนี้งูหลามมันไม่มีพิษ ก็ต้องตายสิ
ค่ะ แต่เขี้ยวมันฝังลึก เออ น่ากลัวมากนะแล้วเขี้ยวมันโอ้โหมันกัดที่มันแหวะอย่างนี้เลยอะ น่ากลัวนะ แต่ผมบอกมันเป็นกล่องพัสดุไม่น่าจะสั่งงูหรอกมันน่าจะ ไม่แต่ว่ากล่องลักษณะมันเป็นกล่อง
ก็ดูเป็นกล่องใส่สัตว์อยู่เหมือนกันนะ ปกติเวลาเขาสั่งสั่งแบบส่งสัตว์ทางทางไปรษณีย์อะไรเงี้ยมันก็จะไม
กล่องไม้ไม้แบบเนี้ยก็ต้องดูเขาสั่งมาหรือเปล่า อาจจะสั่งมาก็ได้ เผื่อบางคนอยากเลี้ยง ใช่ไหมแต่เลี้ยงก็เลี้ยงตัวเล็กๆดีกว่ามันจะมาเลี้ยงเลย

ฉันปุ๊บหนูอย่าไปเป็นเหยื่อลูกเดี๋ยวเขาจะเข้าแชมพูเขา ลูก อ๋อ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ได้เข้าคนส่งมาเยอะมากเลยบอกว่าพี่หนุ่มไปตัดผมได้แล้วผมยาวมากอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวพี่ไปตัดละ ผมยาว อืม

ก็เยอะแหละพวกเพื่อนนางแต่เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมา
ล่าสุดไฮโซโพกเขาโพสต์ภาพคุณไอ้อ้ำกำลังขี่หลัง
พร้อมระบุว่า แฮปปี้เบิร์ตเดย์
อ้วนสี่ปีแล้วนะกินน้อยหน่อย

เลยนะฮะจะได้แบกไหวไปนาน

จะมีแต่รูปเขาแบกอ้วนเอง
ทั้งในเกมแล้วก็ข้างนอกไอ้อ้วนนี่ไง

เห็นเขาซื้อเก้าอี้เกมมิ่งมา

เดี๋ยวพอเกิดใหม่ก็หมดแล้ววางสายเลย
นางมีห้องเล่นกงเล่นเกมเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม

ก้อนแรกตอนเที่ยงคืนก็เป็นพวกเพื่อนเล่นเกมนางนะ

ความจริงนางควรจะเป็นพรีเซนเตอร์เล่นเกมเนาะ

น่ะคนที่เล่นเกมเป็นหลักจริงคือคุณไอ้อ้ำ

นางสามารถแบกทั้งทีมคือทีมไม่ตายนางอยู่รอดแล้วก็

ก็ดูไอ้เค้กก้อนแรกของนางที่ขนมาก็คือเพื่อนเล่นเกมนางนะ

คุณบุ๋มปนัดดานะ

ด้านลูกสาวเนี่ยก็อัปเดตอาการแม่นะครับ
ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกอกตกใจกันนะครับ
เมื่อคุณบุ๋มประดาเนี่ย โพสต์ภาพ
พร้อมกับระบุข้อความว่าแม่ขอหยุดงานหนึ่งวัน

ลูกสาวเป็นคนลงให้ เนี่ยนะครับ
คือต่อมาก็มีการอัปเดตความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ
เนื่องจากมีหลายคนเนี่ยโทรหาคุณโทรศัพท์หาคุณแม่เยอะมาก
เนื่องจากอาการภูมิแพ้กำเริบรุนแรง
ใครจะติดต่อในช่วงนี้ให้โทรหาพี่นกเลยนะคะ

โอ้โหเป็นผื่นอย่างนี้เลย ฟังฟังฟังฟัง ที่ออกมาที่ เป็นผื่นแดงเลยไปฟังเสียงคุณไอ้บุ๋มไหม สัมภาษณ์แล้ว เสียงมา
ตอนนี้ดีขึ้นเพราะยาค่ะ

เมื่อกี้หกเจ็ดตัวนะ ประมาณนั้น

ยังโอเคอยู่ อากาศยังมีวูบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้ครับ
อืมก็สบายใจได้ก็คือภูมิแพ้นั่นแหละ
ภูมิแพ้กำเริบรุนแรงแล้วเป็นผื่นเต็มเลยนะ
อืมเวลาคนเป็นภูมิแพ้เป็นอย่างนี้เนอะ

พบว่าเป็นผื่นคันเวลาไปดำน้ำหรือเล่นน้ำทะเลครับ

ซึ่งมีอาการเป็นผื่นแดงค่ะ
ขึ้นตามตัวอาจเกิดได้จากการแพ้หรือสัมผัส
เนี่ยเขาบอกว่าตัวอ่อนของแมงกระพุนที่มีขนาดเล็กมากเหมือนกัน

เพราะมันจะมองไปเห็นบางทีมันเป็นเศษเป็นอะไรเป็นหางเป็นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ลงน้ำรู้สึกเอ๊ะมันมันแสบๆคันๆเออมันยิบยิบแต่เราไม่รู้ว่าโดนอะไร
ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกเนี้ยค่ะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าใครแพ้แรงแรงหรือแพ้สารเคมีแรงแรงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
มันก็เหมือนคนคนแพ้อาหารทะเลใช่ไหม
คนด้วยคนแพ้อาหารทะเลส่วนใหญ่มันจะเป็นสารในตัวสัตว์นั้นๆค่ะอืม

พี่ถามมดดำอย่างมดดำเคยเคยเล่นน้ำทะเลไหม

แมทไหมพี่มดดำ ก็ป้าก็เป็นเจ้าของโรงแรมเมื่อก่อนที่บ้านก็เป็นเจ้าของโรงแรมยังไม่เคยไปเลยโรงแรมโรงแรมป้าเป็นยังไงอยู่ที่ภูเก็ตสอง ฮะ ไม่เอาไม่เอา ไป เคยไปแล้วไปนั่งหงอยๆอยู่ บ้าบิกินี่ เนี่ยไปกับมิ้นไหม ไปกับมิ้นไหมใส่ชุดว่ายน้ำ บิกินี่ ใส่บิกินี่ไหม
โหลูกชิ้นเด้งสิหมูตัวเดียวเอาเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาฮะ

เซวาไม่ต้องพูดเยอะหรอกนะ

ใช่ข่าวดีสำหรับสาวกบลิ้งนะคะ ก็คือตอนนี้ลิซ่าหายป่วยจากโควิดเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็โพสต์ภาพลงไอจีรัวเลยให้แฟนหายคิดถึง
เพราะว่าคือต้นสังกัดก็ออกมาบอกว่าลิซ่ารักษาหายแล้ว
แล้วก็พ้นระยะกักตัวแล้วก็เป็นภาพที่ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา
คือเป็นหนึ่งโพสต์แต่ว่าโพสต์หลายรูป
นี่ค่ะคนก็ส่งมาให้กำลังใจกันเยอะเลยว่าแบบ
ไม่ป่วยอีกนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ก็สวยมากเท่นะน้องก็มาในอีกผมสีหนึ่งแล้ว
กักตัวไปปุ๊บออกมาเป็นผมอีกสีนึงแล้วก็สวยอะ
หลายคนก็แบบลุ้นแหละเพราะว่าอยากให้ลิซ่ากลับมาทำงาน
อยากเจออยากเห็นแบบลงโซเชียลนะคะก็กลับมาแล้วนะคะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันขอบคุณมิ้นก่อนนะวันนี้เนาะ
ช่วยกันจัด นะฮะ นะครับไปพบกับคุณอุ๋ยนะ
อยู่กันต่อไทยรัฐนิวโชว์พรุ่งนี้เจอกันก่อนครบทรงชาติ
โมงสี่สิบห้านาทีสวัสดีครับ